ชุมพรและชาวไทยทั้งหลายมีเรื่องมาเตือนค่ะ
คือจำข่าวนี้ได้ไหมเรานำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้
แล้วก็ปรากฏว่าทานน้ำใจคนไทยหลั่งไหลไปยังสองแม่ลูกคู่นี้ค่ะ

คือคุณแม่เนี่ยโพสต์ข้อความลักษณะบอกว่า
เกิดลูกมาแล้วลักษณะลูกมีอาการผิดปกติทางพันธุกรรม
ตาน้องเนี่ยมันถลนออกมาเหมือนจะหลุดออกมาจากเบ้าอะค่ะ
หลังจากนั้นแล้วทาน้ำใจคนไทยหลั่งไหลไป
บริจาคกันไปค่ะเป็นเงินกว่าห้าล้านหกแสนบาท
แล้วคุณแม่ก็คือคุณอำพรทันปีอายุยี่สิบเอ็ดปีนะคะ
คุณแม่ยืนยันกับนักข่าวบอกว่าได้ปิดบัญชีรับบริจาคไปแล้ว
แล้วพาลูกไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลราชวิถีแล้ว
แต่ปรากฏว่าที่นำมาเตือนกันโดยเฉพาะชาวชุมพรเนี่ยนะคะ
เพราะมันมีมิจฉาชีพไปเปิดช่องทางบริจาค
โดยใช้เคสนี้แหละมาแอบอ้างพี่เบิร์ต

มีชาวเน็ตค่ะแจ้งผ่านคอมเมนต์ในเฟซบุ๊กบอกว่า
มีคนแอบอ้างเปิดบัญชีเฟซบุ๊ก
เพื่อรับบริจาคเงินช่วยเหลือลูกชาย
โดยนำรูปผู้หญิงแต่งกายคล้ายกับพยาบาล
พร้อมกับมีข้อความเชิญชวนให้บริจาคเงิน
แต่ให้โอนไปที่บัญชีเจ้าของเฟซบุ๊ก
ซึ่งปรากฏว่ามีคนหลงเชื่อ
โอนเงินเข้าไปในบัญชีนั้นแล้วด้วยนะคะเห็นไหม
เอารูปของสองแม่ลูกเขาอันนี้เป็นรูปจริงนะคะ
แต่ว่ามิจฉาชีพเอารูปจริงมาใช้หลอกนะครับ
ล่าสุดค่ะคุณแม่เนี่ยเธอต้องเดินทางไปแจ้งความที่สภ.ปากตะโกน
เพื่อให้ตำรวจติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วก็ขอประกาศให้ทุกคนทราบนะคะว่า
ขณะนี้เธอยืนยันว่าเธอปิดบัญชีรับบริจาคไปแล้ว

เพราะเงินที่ได้มากกว่า ห้า ล้านบาทนั้นเพียงพอสำหรับการรักษา

พร้อมขอขอบคุณเงินบริจาคที่ทุกคนให้มาด้วยมิตรจิตมิตรใจที่ดีนะคะ
พบว่ามีตัวตนจริงนะเป็นผู้หญิงอายุสี่สิบห้าปี
ตำรวจบอกว่าจะดำเนินการตรวจสอบ
แล้วก็ประสานไปยังธนาคารต่อไปนะคะ
ไปดูหน่อยว่าเลขบัญชีเนี่ยชื่ออะไรต้องขยายผลต่อจากตรงนั้นนะคะ